เป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้

ว่าเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวท
แล้วก็รถกระบะคันนี้

ชื่อเหมือนผมเลยชื่อเบิร์ตนะ
คุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ

อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามครับ

ฝาท้ายกระบะแล้วพาตัวผู้ชายคนนั้นลงมาฮะนะครับ
แล้วก็จูงมือให้ไปยืนข้างนะครับ

เนี่ยเหตุเกิดนะครับประมาณตีสองของเมื่อวานนี้

ตั้งแต่ตีสองจนถึงสิบโมงเช้า

ตำรวจสพบางคนทีนะครับก็พาตัวไปโรงพัก

เจอแบงค์ร้อยหนึ่งฉบับนะ

นางสาวสุพัตราตระกุดทอง

ไร้ที่พึ่งให้มารับตัว

ซึ่งพอสุภาตากับเจ้าหน้าที่พม.

แต่ผู้ชายคนนี้ไม่พูดฮะ

หันหน้าไปทางนู้นนะนี่แหละครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับก็เอารูป
ไปลงตามเพจต่างตามหาญาติ

บ้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
กู้ภัยกับท่านผอศูนย์คนไร้ที่พึ่ง
ก็พาไปส่งบ้านไปเจอกับคุณอาของเขา

เล่าบอกว่าคนป่วยชื่อเบิร์ต

แล้วก็กำลังจะย้ายสิทธิมา
รักษาที่โรงพยาบาลในราชบุรีนี่แหละ
มักจะเบลอแล้วเดินออกจากบ้านไป

คาดว่าน่าจะเดินออกไปโบกรถ

ก็เลยถูกไปปล่อยไว้ทิ้งข้างทางเนี่ย

พมจังหวัดราชบุรีบอกเอามาดูแลหน่อย

ถ้ามีผู้ป่วยจิตเวทนะครับ